อย่างที่คุณขวัญบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าวันนี้ก็ต้องรอดูว่า
ทางสารรัฐธรรมนูลที่มีการประชุมประจำสัปดาห์
จะมีการรับหรือไม่รับคำร้องจากผู้ตรวจการแผ่นดินนะ
เลขาที่การสำนักงานตรวจผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย
ส่งคำร้องมายังสารรัฐธรรมนุนก็ให้ตีความ
อย่างที่บอกไปคือเรื่องการลงมติของสมาชิกรัฐสภา
ว่าการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นรอบที่สองเนี่ย
เสนอซ้ำไม่ได้เพราะว่า จะไปติดข้อบังคับการประชุมรัฐสภา
ข้อสี่สิบเอ็ดที่เป็นการเสนอยติซ้ำ
แล้วก็มีการแนบหนังสือส่งท้ายขอให้ศาลสั่งเลื่อนโหวตนายก
ในวันพรุ่งนี้ออกไปก่อนจนกว่าสารจะมีคำวินิจฉัยชี้ขาดออกมาครับ
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับคุณพิธาแคนดิเดตจากพรรคก้าวไกล
ก็เป็นดุลยพินิษฐ์ของสารรัฐธรรมนูลที่จะพิจารณา
ตามข้อได้จริงและพฤติการต่อไปครับ
โดยกระบวนการของสารรัฐธรรมนูญนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะต้องให้องค์คณะชุดเล็กรับคำร้องก่อน
ก็เป็นไปตามกระบวนการพิจารณาการรับคำร้องของสารรัฐธรรมนูล
จะมีการรับเรื่องคำร้องในทางธุรการ
ก่อนที่คณะชุดเล็กเนี่ยนะคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นตุลาการสารรัฐธรรมนูลจะพิจารณา
ทำความเห็นว่าจะรับหรือไม่รับคำร้อง
แล้วก็จะส่งความเห็นไปยังที่ประชุมตุลาการสารรัฐธรรมนูลให้พิจารณาครับ
โดยนักข่าวรายงานด้วยนะคุณผู้ชมว่าวันนี้
ที่สารรัฐธรรมนูลมีการวางแผงเหล็กครับ

วางกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

แต่ไม่ได้ตรึงไม่ได้ตึงเครียดมากอะไรมากนัก
แต่ห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปในบริเวณของศาล

เดี๋ยวต้องจับตาดูว่าหลังการประชุมจะมีการแถลงข่าวหรือเปล่า
หรือว่าจะแจกเป็นเอกสารการประชุมเป็นเอกสารแจกข่าวแจกคุณผู้ชม

ขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะครับ